ส่วนนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้าก็เข้าธรรมเนียบนะฮะ
ไปสักการะสารที่ธรรมเนียบก็ถือว่าเป็นการศักระในช่วงของปีใหม่แล้วครับ
แต่จริงนายกบอกว่าทำงานทุกวันนะฮะ
แล้วก็อยากให้คนไทยล็อกดาวน์ตัวเองซะ
คือมีวินัยรักตัวเองรักครอบครัวรักคนในสังคม
แล้วก็รักสังคมด้วยช่วยกันในการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าได้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับทางสบคมาโดยตลอดนะครับ
เนี่ย สี่ห้า วันในช่วงของเขาหยุดหยุดกันเนี่ยผมเองก็ไม่ได้หยุด
เจ้าหน้าที่สบคก็ไม่ได้หยุดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนไม่ได้หยุดเลย
ในการที่จะร่วมมือกันแก้ปัญหาและระมัดระวังป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
ส่วนวัคซีนได้จัดหาเพิ่มเติมแล้วเพราะเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน
โดยอีก หนึ่งถึงสอง เดือนจะได้วัคซีนล็อตแรกเข้ามาก่อนจำนวน สอง ล้านโดส
จากนั้นก็จะมีวัคซีนที่จองไว้อีก ยี่สิบหก ล้านโดสสำหรับประชาชนนะครับ
ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์
ทุกพื้นที่ทำงานตลอดไม่ได้หยุด
จึงขอให้เห็นใจและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่
สิ่งสำคัญคือเป็นห่วง ยี่สิบแปด จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด

หากควบคุมไม่ให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดได้
ก็จะแก้ปัญหาได้ในระดับต่อไปนะครับ
ก็มีข้อสักถามจากผู้สึกข่าวถามว่า
หลังจากนี้ยอดผู้ติดเชื้อถ้าเพิ่มขึ้นอีก
ถามคำนี้นะพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ถ้ามันขึ้นก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ
ขณะเดียวกันขอให้ประชาชนรักตัวเอง
หลีกเลี่ยงความเสี่ยงเพื่อให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย
ลดลงต่อเนื่องและขอให้ทุกท่านรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามรัฐบาลให้ความสำคัญกับภาคเศรษฐกิจ
กำลังหามาตรการในการดูแลที่เหมาะสมนะครับ
เพื่อลดผลกระทบรวมถึงมาตรการในการพักชำระหนี้

หลังจากผู้ประกอบการหลายคนเรียกร้องมา
แต่ของเก่าก็ยังไม่จบเลย

หากจำเป็นก็ต้องทำต่อก็ทำให้นะครับนายกรัฐมนตรียังขอให้ปีนี้และปีหน้าเป็นปีแห่งความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา
นายศพ
ใหม่นั้นก็นายกบอกว่าได้ติดตามข่าวสารจากต่างประเทศ
พบว่าแพร่กระจายเชื้อรวดเร็วกว่าเดิมแต่สุด

ทั้งนี้มีการประเมินสถานการณ์ทุกวัน
และในช่วงสิบสี่วันคือระยะปลอดภัย
ก่อนที่จะประกาศมาตรการเพิ่มเติม
โดยไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
แต่ทุกคนต้องร่วมมือและป้องกันตัวเองนะครับ
ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันมันต้องลดลงแน่นอนรัฐบาล
จังหวัดที่แพร่เชื้อจำนวนมากนะครับ ซึ่งถ้าเราควบคุมได้แล้วทุกคนอยู่ใน
นายกบอกแบบนี้บอกว่าให้ท่านล็อกดาวน์ตัวเอง
ให้ได้บ้างเถอะนะฮะมันอยู่ที่ทุกคน

อยู่บ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วันทำได้ไหม
ถ้าทุกคนทำแบบนี้เราก็ปลอดภัย
มันก็จะคัดกรองคนได้ง่ายขึ้น

ก็ต้องตรวจสอบคนทั้งเจ็ดสิบล้านคน

นายกหันมาบอกแค่คุณเนี่ยหมายถึงผู้สื่อข่าวนะ
ผู้สื่อข่าวไปบอกให้คนเขาสวมใส่หน้ากากอนามัย
เคร่งครัดในเรื่องนี้สินะฮะช่วยกันนะครับนี่

ที่พบว่าเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นั้นนะครับ
นายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยบอกว่า
จะจัดการเรื่องนี้อย่างเข้มข้น

ที่ปล่อยประละเลยให้มีบ่อนการพนันในทุกพื้นที่แล้ว
แต่จะต้องมีวิธีการอื่นมาดำเนินการควบคู่ด้วย
ตอนท้ายนายกรัฐมนตรียังฝากความห่วงใย
ยังผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและภรรยา

ขอให้ท่านนั้นหายป่วยโดยเร็วนะฮะ
แล้วก็ต้องจับตามองว่าการประชุมสอบคอในวันนี้
จะมีการยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างไร
และนายกรัฐมนตรีก็เข้าประชุมเนี่ยบ่ายนี้สบ คชุดใหญ่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวรอว่าจะมีแถลงช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งหลังจากนี้ไหม

ทีนี้คุณผู้ชมพอเห็นโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้
เราก็บอกไปแล้วเนาะว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมันก็มีปิด

คำถามหนึ่งคืออุทยาน

คือคนไปเที่ยวเยอะคนไปบอกไป สูดกลิ่นอายธรรมชาติคงปลอดภัย
ต้องไปถามคำถามนี้กับท่านรัฐมนตรีนะคะวราวุฒิศิลปะอาชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้สั่งปิดอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะ
แต่ลดปริมาณนักท่องเที่ยวลดครึ่งหนึ่งเลย
ให้เหลือสักร้อยละสี่สิบถึงร้อยละห้าสิบให้แต่ละอุทยานบริหารจัดการกันเอง
เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกัน
ดังนั้นถ้าเกิดว่ากระทรวงออกคำสั่งไปทีเดียวเนี่ย
มันอาจจะกระทบไงหลายพื้นที่หลายอุทยาน
อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงสูง
ดังนั้นก็เลยให้อุทยานไปบริหารจัดการเองนะคะ
แต่ก็กำชับไปแล้วว่าหัวหน้าอุทยานต้องประสานกับผู้ว่านะ
ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่แล้วก็พยายามทำความสะอาด
บริเวณอุทยานฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดห้องน้ำ
หรือว่าช่วงที่คนไปเยอะต้องมีการทำความสะอาดนะคะ

ทีนี้ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ลงพื้นที่ไป

ปรากฏว่ามีบางจุดนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็จริง
แต่ว่าภาพรวมมีเต็นต์อยู่ ห้าพัน หลัง
ซึ่งกระจายอยู่ สี่ถึงห้า จุด
จากการสำรวจเนี่ยเต็นต์ก็เว้นระยะห่างนะคะ

ที่รัฐมนตรีกำชับหัวหน้าอุทยานต้องขอความร่วมมือ
ประชาชนที่บอกว่ารักษาระยะห่างกันแล้ว
จะนอนในเต็นต์ก็ต้องรักษาระยะห่างด้วยนะ
เพราะถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยต้องปิดอุทยานตามที่รัฐบาลประกาศ
ส่วนกรณีที่มีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙

เป็นชายวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
พร้อมเพื่อนอีกหกคนเดินทางด้วยรถส่วนตัว
ไปเที่ยวที่ภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์นะครับ

สำหรับผู้ป่วยรายนี้ไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว

แล้วก็ป้องกันผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำแล้วนะฮะ
ซึ่งจริงภูทับเบิกเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติไงคะ
ก็อยู่ในการดูแลของกรมอุทยานก็กำชับอธิบดีแหละ
ให้ไปใช้มาตรการจะต้องล้อไปกับทางกรมอุทยาน

ภูทับเบิกเองก็เป็นพื้นที่ธรรมชาติ

สมมุติว่าเวลาพบการติดคือต้องมีการประกาศ
อาจจะปิดโซนนั้นปิดร้านนั้นเพื่อที่จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

แต่ก็ไม่ได้ประกาศปิดภูทับเบิกแต่อย่างใดนะคะ